เหตุใหญ่นี้ครับตำรวจยิงลูกตำรวจฮะ
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะคือเรื่องของการยิงกันค่ะ

เหมือนกับตัวลูกชายไปเอาปืนพ่อมา
แล้วบุกเข้าไปค่ะที่ห้องพักของตำรวจนายหนึ่ง
จะไปยิงเขาแล้วโดนเขายิงสวนมา

เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกว่าเกิดขึ้นที่แฟลต์ตำรวจนะคะที่สภภูพงคราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบพอไปถึงไปเจอกับร่างของนายสุรยุทธ์สุธรรมทาน
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นายสุรยุทธ์เนี่ยเขาเป็นลูกชายนะคะของร้อยตำรวจโทยงยุทธ
ซึ่งถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอเข้าที่บริเวณหน้าท้องหนึ่งนัด
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะแล้วก็นอนหายใจรวยริน
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็พยายามให้การช่วยเหลือแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ทางด้านของสิบตำรวจโทกำชัยค่ะคิดสมนะคะก็เป็นผบหมู่งานป้องกันปราบปรามแล้วค่ะ
ก็เนี่ยคือมือยิงยืนรอมอบตัวแล้วก็มอบปืนที่ตัวเองเนี่ยใช้ก่อเหตุให้กับพนักงานสอบสวนด้วย
ทีนี้พอไปสอบสวนมาเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ทราบมาแบบนี้ว่า
มูลเหตุมันคือเรื่องอะไรทำไมถึงต้องไปยิงกันแบบนี้
เขาบอกคู่กรณีสองคนนี้เคยมีปัญหากันมาก่อนแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
เรื่องอะไรเรื่องของการสูบบุรีเพราะว่าตัวผู้ตายเนี่ยที่พักอยู่ห้องชั้นล่างของแฟลต
มักจะชอบสูบบุหรี่แล้วมันก็เหมือนกับว่ากลิ่นเหม็นนะคะ
ลอยขึ้นไปที่ห้องของสิบตำรวจโทมือยิงสิบตำรวจโทกำชัยเนี่ย
ตักเตือนเคยพูดคุยกันไปแล้วหลายครั้งทำให้ตัวผู้เสียชีวิตไม่พอใจ
ก่อนหน้านี้ก็มีปากเสียงกันมาตลอดค่ะจนกระทั่งคืนเกิดเหตุ
ตัวผู้ตายนายสุรยุทธ์เนี่ยน่าจะไปดื่มสุราจนเมา
ก็มีการถืออาวุธปืนของพ่อเนี่ยบุกเข้าไปที่ห้องพักของสิบตำรวจโทกำชัยเลย
พอเห็นผู้กรณีเนี่ยถือปืนบุกเข้ามาสิบตำรวจโทกำชัย
เขาก็เลยคว้าอาวุธปืนของตัวเองเนี่ยยิงเข้าใส่เพื่อป้องกันตัวหนึ่งนัดนะคะ
พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบก็ไปพบกับปลอกกระสุนปืนหนึ่งปลอก

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก่อนที่จะมีการปล่อยตัวชั่วคราว

นะคะทางด้านของพันธบรวจเอกกิติพงศ์บอกว่าหลังจากเนี้ย
ต้องรอผลตรวจพิสูจน์หลักฐานและสอบปากคำพยาน
ก่อนที่จะสรุปสำนวนส่งฟ้องตามขั้นตอนของกฎหมาย
ก็บอกว่ายังไงก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ